ทีนี้ค่ะเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะช่วงนี้ที่พูดถึงกันเยอะ
ก็คือเกี่ยวกับบุคคลในวงการบันเทิง
อย่างดีเจมะตูมนะคะที่ออกมาเปิดเผยว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จนถึงวันนี้เนี่ยคือสามวันแล้วนะคะ
ดีเจมะตูมอยู่ที่โรงพยาบาลอันนี้คือภาพที่
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา
วีดีโอคอร์สัมภาษณ์ดีเจมะตูม
คือเราก็ถามถึงอาการว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ถามถึงสภาพจิตใจด้วยว่าดีเจมะตูมสภาพจิตใจเป็นยังไง
เพราะว่าตั้งแต่รู้ว่าติดเชื้อโควิด๑๙
มีแน่นหน้าอกบ้างนะคะก่อนหน้านี้นอนไม่หลับ
ทุกวันก็จะมีเหมือนกับโรบอตส่วนตัว
ที่เขาจะมาคอยดูแลเรื่องของอาการป่วยนะคะ
แล้วก็มีเครื่องสแกนเป็นการสแกนปอด
สแกนถึงเตียงเลยสภาพจิตใจดีขึ้นตามลำดับค่ะ
รับว่าช่วงแรกเครียดมากจริง
ที่ร้องไห้เนี่ยเพราะว่านึกถึงผลกระทบที่คนอื่นจะต้องโดน
สำหรับเรื่องที่พี่หนุ่มกัญชัยได้ออกมาพูดถึงกรณีที่
ภาพที่ภูเก็ตที่ไปนั่งบนเรือย้อนแล้วก็มีศิลปินหลายท่านเนี่ยนะคะ
ก็ยอมรับว่าหละหลวมเองขอโทษสังคมด้วยนะคะ
และที่สำคัญคือก็ต้องขอบคุณกำลังใจ
ตอนนี้ดูผลแบบวันต่อวันค่ะว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ถ้าหายดีก็จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากการสัมภาษณ์ทางวีดีโอคอร์นะคะ

เพื่อดูว่ามีอาการอะไรแทรกซ้อนขึ้นมาไหมหรือว่าจะมีไข้ขึ้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็คือจะมีการตรวจก็คือ swab อีกรอบหนึ่งก็คือจะแยงจมูกเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด ถ้าเกิดไม่เจอก็สามารถกลับบ้านได้ครับขอโทษสังคมนะครับว่าจริงๆในช่วงนี้มัน
ไม่ควรที่จะมีภาพอะไรแบบนี้ออกมาเลยด้วยซ้ำนะครับ
ก็ขอน้องรับผิดไว้อันนี้คือไม่เถียงเลยครับ

พี่ลิเดียนี่โทรมาแบบแบบ

ก็คือพยายามจะบอกว่าอย่าแพนิค
แล้วตอนของพี่ลิเดียตอนนั้นคือเขาหนักกว่าเราเพราะว่าเขา ไอ ซี ยู เลยเขาลงปอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่เขาบอกว่าตูมอย่างตูมนี่คือแบบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงส่วนพี่อ้ำก็คือแบบคอมา
จริงพี่อ้ำนี่เป็นคนที่แบบ ห่วงตั้งแต่ผล

คุณซาร่าเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวไปแล้ว
ว่าได้ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ามาเหมือนกัน
ผลออกมาเป็นลบก็คือไม่ได้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณซาร่าเนี่ยก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าที่คุณซาร่าไปตรวจก็เพื่อความสบายใจของตัวเองและเพื่อนร่วมงาน
แต่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้สัมผัสใกล้ชิด
คือคุณซาร่าไม่ได้ใกล้ชิดหลังจากวันที่เก้า
คุณซาร่าก็โพสต์บอกเอาไว้ว่าก็ขอกักตัวเองต่อแล้วกันเพื่อความปลอดภัย
ประโยคตรงนี้แหละคุณผู้ชมมันเลยทำให้เกิดดราม่าในวันนี้
ที่มีการโพสต์กันในโลกโซเชียลนะคะ
ว่าจะกักตัวเพื่อความปลอดภัย
แต่ชาวเน็ตท่านนี้บอกว่าอ้าวเพิ่งเจอคุณซาร่าที่คาเฟ่
แล้วก็บอกว่าควรจะกักตัวเพื่อสังคมนะลักษณะประมาณนี้

ชาวเน็ตก็บอกว่าทางร้านร้านเนี้ยโทรไปถามคุณซาร่าแล้วด้วยซ้ำ ครับ
ไปตรวจหาโควิดสิบเก้าแล้วผลออกมาเป็นลบ
แต่ประเด็นก็คือชาวเน็ตเขาบอกว่าก็ไหนคุณซาร่าบอกว่าจะกักตัวไงคะ
เพื่อความปลอดภัยก็ควรกักตัวค่ะแต่ยังจะไปเที่ยวลักษณะประมาณนี้นะคะ
นี่ค่ะน่าจะเจอวันที่เก้ามกราคมนะน่าจะวันที่เก้ามกราคมนะ
แล้วก็เลยบอกว่าขอกักตัวต่อเพื่อความปลอดภัยหมายความว่าคือด้วยความที่ช่วงนี้ไม่มีงานอยู่แล้ว
คือไม่ใช่กักตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ออกไปไหนเลยอยู่ในห้องเงียบคนเดียวอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นอะไรประมาณอย่าง
เรื่องนี้นะคะทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานคร
มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มอีกห้าคนนะคะอีกห้าคนก็ตอนนี้ได้มีการติดตามผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำได้ครบหมดแล้ว
เดี๋ยวก็จะไล่กันไปนะฮะในการสอบส่วนโรค
ท่านผู้ชมครับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มในไทย สามร้อยเก้า รายนะครับ
แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะฮะ ตรวจพบในระบบเฝ้าระวังและบริการ แปด
จากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน สองร้อยสิบเจ็ด และเดินทางมาจากต่างประเทศ สิบสอง นะครับ
รวมแล้วตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมโควิด สิบเก้า ในไทย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่ ราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
วันนี้ในการแถลงของสบคเนี่ย คุณหมอทวีสินบอกว่าวันนี้มาทำหน้าที่คนเดียว นะฮะ
แล้วเวลาสบค แถลง ประจำวัน ทุกวันเนี่ ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะ มี พิธีกรคนหนึ่งที่เป็น ผู้หญิงจะมา คอยลักษณะเหมือนกับคอย สอบถามหรือว่าถาม ปัญหา ต่างๆที่ สื่อมวลชนหรือว่าคุณ ผู้ชมถามมา มายังโฆษก หรือว่าไม่ติดเชื้อไม่อะไร ทั้งหลายเนี่ยก็จะได้ คงจะได้ พิจารณาวิธีการที่จะดูแลนะครับตัวเองอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่ มากกว่าเมื่อวาน ทางการแพทย์พยายามอย่างหนักนะคะ
นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าก็มีโอกาสในการสัมผัสเป็นกลุ่มสัมผัสกลุ่มเสี่ยงกับผู้ประกาศข่าวชายที่ เอ็น บี ที ที่ติดโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นคุณหมอทวีสินเลยบอกว่าถ้างั้นวันนี้ผมมาแถลงคนเดียวก็แล้วกันเพราะคนอื่นก็ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ
ก็ต้องไปตรวจหาเชื้อไปกักตัวเองกัน
ที่ต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับก็เพราะว่ามีข่าวของผู้ประกาศ
ของ เอ็น บี ที นะครับก็ติดโควิด สิบเก้า นะครับก็ทำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ
ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศนะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่มาช่วยผมในตอน
เช้าที่ทำเนียบ ตรงนี้นะครับ ต้องไปตรวจ เรื่องของสารคัดหลั่งนะครับ
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิดนะครับ ผมเองก็เป็นผู้สัมผัสของผู้สัมผัสอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับไปตรวจด้วยหลังจากที่ได้แถลงข่าวตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวผมเองก็ในฐานะของผู้สัมผัส ผู้ผู้สัมผัสกับผู้เสี่ยงสูง
ก็ในในตามความหมายของทางด้านนี้ก็คือเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับ
ผมก็จะทำในตัวเองที่จะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็จะไปตรวจตัวเอง
แล้วก็บ่ายนี้ก็จะควอรันทีนตัวเองไปก่อนนะครับ ซึ่งถ้าผลของน้องๆออกมาแล้ว
ถ้าเขาไม่ติดเชื้อไม่อะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะได้เอ่อ
คงจะได้พิจารณาวิธีการที่จะดูแลนะครับตัวเองอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่คือสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากนะครับนำเรียนว่าณตอนนี้เอ่อ
และเกี่ยวข้องเราก็จะดูแลในมาตรฐานที่สูงอยู่กว่าที่เดิมเสมอนะครับ
เป็นคลิปนะครับเกี่ยวกับภาพที่ไปตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้า
ด้วยวิธีสวอปนะฮะนี่ฮะคุณหมอทวีสินหลังจากนั้นแถลงเสร็จก็ไปตรวจเลยนะฮะ
ที่สถาบันบำราชนราดูนนะครับ แล้วก็ให้แคปชั่นบอกประสบการณ์ตรวจหาเชื้อโควิดครั้งแรก
ถูกล้วงจมูกและล้วงคออะไรประมาณอย่างนี้นะ
ก็ผมไปถามไปยังคุณหมอเบิร์ตนะฮะคุณหมอเบิร์ตบอกว่า
ผลเนี่ยออกมาแล้วนะครับทั้งนายแพทย์ทวีสินหรือว่าคุณ ปาวีนาฟักทองที่เป็นพิธีกรของสบค
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องผลเป็นลบทั้งหมดนะฮะผลเป็นลบทั้งหมดนะครับ
ส่วนเรื่องมาตรการต่างๆในการดูแลเฝ้าระวังเนี่ยเดี๋ยวรอฟังทางสบคแถลงกันต่อไป
ครับ คือทีมข่าวของเราเนี่ยได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ว่า
คือนายสกรกฎยอดชัยข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์และผู้ประกาศข่าวค่ำของสถานีค่ะ
คนนี้นะฮะ ใช่ค่ะในสกรกฎเพิ่งรู้ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ช่วงเช้าวันนี้เลยนะคะ
ทางกรมประชาสัมพันธ์ได้แจ้งให้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขมาตรวจสอบมาสอบสวนโรค
มีรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานมาให้บริการตรวจหาเชื้อนะคะ ครับ
และมีรายงานว่าไปกินข้าวกับเพื่อนย่านราชประสงค์วันที่สิบหกมกราคม
สำหรับมาตรการจากนี้นะคะก็จะมีมาตรการเชิงรุก
มีรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานสองคันตั้งจุดให้บริการเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งจากกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเป้าหมาย
ในจำนวนนี้นะคะมีผู้ที่มีความเสี่ยงสูงจากการสัมผัสใกล้ชิดสามสิบคน ครับ
คนนี้ต้องกักตัวสิบสี่วันนะคะนี่ค่ะส่วนช่วงเย็นวันนี้นะคะ
เพื่อแจ้งว่าตัวเองตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า

จากการสอบถามไปค่ะได้รับการชี้แจงเพิ่มเติมว่า

ที่ไปตรวจเนี่ยเพราะว่าเขาไปงานเลี้ยงส่วนตัวมา
แล้วมีคนที่ไปร่วมงานคนนึงเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
เขาก็เลยไปตรวจปรากฏว่าพบเชื้อโควิด๑๙
เขาไม่ได้ไปแต่เขาเป็นพนักงานของที่นี่
เขาไปตรวจเพราะว่าเขาไปงานเลี้ยงแล้วก็มีคนในงานเลี้ยงติดโควิดสิบเก้า
ผลตรวจออกมาคือไม่มีใครติดเชื้อเลยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่จังหวัดระยองวันนี้
ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณสาธิตปิตุเตชะบอกว่าขอให้รอฟังข่าวดีเนี่ย
ก็คือ ตัวเลขเป็น ศูนย์นะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่ตัวเลขเป็น ศูนย์นะครับนะครับซึ่งวันนี้ก็ คือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อ
วันนี้ทางจังหวัดระยองแถลงนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
แต่ทางจังหวัดระยองไม่ประมาทนะครับ
จะตั้งกาดยกกาดสูงเอาไว้จนกว่าจะไร้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ติดต่อกันเป็นเวลา สิบสี่ วัน
และจะยังค้นหาเชิญลุกต่อไปนะครับ
อย่างวันพรุ่งนี้เนี่ยจะไปตรวจค้นหาเชิงรุก
ที่ตลาดโด่งดังสาราประชาคมหลวงเตี๋ยบ้านฉาง

ส่วนเรื่องการผ่อนคลายมาตรการต่างที่จังหวัดระยองนะครับ

จะต้องวิเคราะห์แล้วก็ประเมินร่วมกันในทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน

วันนี้ผู้ราชการจังหวัดสุราธานีนายวิชวุฒิจินโต
เปิดเผยว่าที่ผ่านมาจังหวัดสุราธานี
ซึ่งเป็นคนในครอบครัวเดียวกันถ้าท่านผู้ชมจำได้
ก็คือมีคนหนึ่งเข้ามาเยี่ยมญาติมาจากสมุทรสาครนะฮะ
แล้วก็ติดกันไปสิบเอ็ดรายนะครับตอนนี้รักษาจนหายกลับบ้านได้หมดทุกคนแล้วนะครับ
และหลังจาก ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาตอนนี้ถือว่าครบ สิบสี่ วันแล้ว
ที่ไม่มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเลยในจังหวัดสุราธานี
ผู้ป่วยเป็นศูนย์มาสิบสี่วันแล้วนะครับ
ก็เลยประกาศให้พื้นที่ของจังหวัดตอนนี้เป็นพื้นที่สีเขียวทั้งจังหวัด
และจะเชิญคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุราชธานีมาประเมินสถานการณ์
เพื่อเตรียมเปิดสถานบริการต่าง
คาดว่าช่วงสัปดาห์หน้าทุกอย่างน่าจะกลับมาเป็นปกติได้ในสุราชธานีนะฮะ
นี่สถานการณ์ที่ระยองกับสุราชธานีก็เป็นข่าวดีให้คนในพื้นที่ใจชื้นขึ้นบ้าง นะคะ
ทีนี้ไปดูในพื้นที่อื่นบ้างนะคะที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจสพบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปตรวจค่ะเป็นกลุ่มแรงงานชาวเมียนมา ยี่สิบ กว่าคน
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเขาไปหลบอยู่ในลานดินแบบนี้นะคะ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึง

คนในพื้นที่เขาแจ้งว่าเนี่ยมีแรงงานชาวเมียนมายี่สิบกว่าคนมาอยู่กันแบบนี้ค่ะ
เขาก็กลัวว่าจะเป็นการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้า
เป็นแรงงานเมียนมาเป็นผู้ชายเจ็ดคนผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ
แล้วก็มีเข้าของสัมภาระเยอะเลย
มีพาสปอร์ตสามคนส่วนอีกห้าคนเนี่ยไม่มี
ก็อ้างว่าที่ทำงานเอาพาสปอร์ตไปเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศค่ะ
คุณเข้ามาก่อนโควิดหรือหลังโควิด
ผมจะได้ทำทางให้ตรวจให้มันจบไป
ถ้าไม่งั้นอย่างนี้ชาวบ้านเขาคุมเคลือ

สิบสองเหลือในสาม ในสาม แล้วแล้วไอ้หกคนนี่มา
อยู่นี่นานแล้ว เขาอยู่นานแล้ว.

ไม่มีนายจ้างไม่มีบัตร เขาบอกว่าหนีมาจากบ่อวินเพราะนายจ้างไม่จ่ายค่าแรง เป็นไปไม่ได้

ชาวบ้านเขาแจ้งว่าอยู่กันยี่สิบกว่าคน
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเจอแค่แปดคน

หลัดอำเภอบ้านบึงค่ะนายชัยรัฐวีระปัญญาพร

กลุ่มแรงงานชาวเมียนมากลุ่มนี้มาจากพื้นที่บ่อวินอำเภอศรีราชา
ทำงานก่อสร้างในจ้างเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินค่าแรง
ก็เลยหนีมาพักกับเพื่อนยี่สิบกว่าคนจริงนะคะตรงนี้
แต่ว่าสิบสองคนเนี่ยมีคนมารับไปทำงานแล้ว
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนะวันนี้ก็เลยอยู่แค่แปดคน
เจ้าหน้าที่นำตัวทั้งหมดไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า

แล้วก็ต้องติดตามรถที่นำแรงงานเข้ามา
เพื่อดำเนินคดีข้อหาลักลอบนำแรงงานต่างด้าว
เข้ามาในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงด้วยค่ะ
ก็เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงสูงแล้วต้องควบคุมอย่างเข้มงวดด้วย

ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะในพื้นที่ต่างนะครับ